คุณผู้ชมคะมาดูภาพรวมตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จากการแถลงของสบคนะคะ
เชื่อว่าหลายคนเห็นตัวเลขในวันนี้แล้วตกใจเรารู้กันอยู่แล้วแหละ
บคบอกตั้งแต่สัปดาห์ก่อนว่ามันจะมาถึงจุดนี้
ว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่รายวันเนี่ยเป็นหลักหมื่น มันนิวไฮทั้งผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตเลยอะค่ะ
หลักหมื่นจริงนะคะผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยหนึ่งหมื่นแปดสิบสองรายนะคะ
ติดเชื้อทั่วประเทศ เก้าพันเก้าร้อยห้าสิบห้า จากเรือนจำ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด
มีผู้ติดเชื้อสะสม สามแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ราย
ผู้เสียชีวิตก็โอ้โหค่อนข้างสูงนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดศพนะคะ
ตัวเลขวันนี้ผู้เสียชีวิตสะสม สามพันสองร้อยสี่สิบ ศพค่ะ
ผู้ป่วยที่หายแล้วกลับบ้านได้เนี่ย หกพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด รายนะคะ
ทีนี้ค่ะมาย้อนดูสถิติของการติดเชื้อโควิดสิบเก้า
เจ็ดวันที่ผ่านมาเราทำเป็นกราฟให้ดูแบบนี้นะคะ
เราจะเห็นว่าผู้ติดเชื้อเนี่ยค่ะ มี เก้าพัน กว่า แปดพัน กว่าอยู่สองวัน
ละเก้าพันกว่าอยู่สามวันแล้วก็หนี้มาหลักหมื่นนะคะ
ส่วนผู้เสียชีวิตคุณผู้ชมค่อยไล่ดูนะคะ
จากแปดสิบกว่าแปดสิบกว่าห้าสิบหก แปดสิบกว่าเก้าสิบแปด หกสิบเจ็ด
แล้วมาเนี่ยร้อยสี่สิบเอ็ดศพ ดูสิคะ ร้อยสี่สิบเอ็ดศพเนี่ย
ถือว่าเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเลยนะคะสำหรับผู้เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้า
ทีนี้ค่ะในแพทย์ธีระวรธนารัฐคณะแพทยศาสตร์
จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยโพสต์เฟซบุ๊กนะคะ
บอกว่าผลลัพธ์ที่เราเผชิญอยู่ในขณะนี้คือการระบาดรุนแรงและคุมไม่อยู่
เกิดจากนโยบายและมาตรการที่ไม่เพียงพอในการจัดการกับการระบาดของโรค
ก่อนประกาศก็ควรจะเตรียมระบบการคัดกรองโรคให้พร้อม
เตรียมมาตรการช่วยเหลือดูแลเยียวยาประชาชนให้ครอบคลุม
อาจารย์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์และประธานคณะกรรมการรณรงค์เพื่อประชาธิปไตย
นายพิชัยรัตนดิโลกณภูเก็ตนะคะ
ก็บอกว่าในที่สุดก็ไม่อาจปิดกั้นตัวเลขได้อีกต่อไป
การที่ตัวเลขการตายพุ่งสูงภายในวันเดียวสะท้อนให้เห็นว่า
ตัวเลขการตายก่อนหน้านี้อาจจะมีปัญหาหรือไม่
สถานการณ์การแพร่ระบาดแบบนี้สะท้อนให้เห็นถึงอาการป่วยในเชิงการบริหารนะคะ
และที่เหลือเชื่อก็คือ ผู้ป่วยที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองป่วยหนัก
ใกล้จะล่มสลายเต็มทีนี่ค่ะ
เปรียบเทียบ ใช่ค่ะคำว่าผู้ป่วยที่ป่วยหนัก กระทบกระเทียบ
แต่ยังไม่รู้ตัวเนี่ยก็เขาเปรียบเทียบกับการทำงานของรัฐบาล อืม